วันนี้หลายคนคงได้พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

หลังจากที่หลายคนวางแผนหยุดยาวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
สิ่งที่เราจะต้องเจอต่อไปนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับ
หลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางประเทศไทย

เพราะว่าหลังจากนี้ครับอากาศเย็นที่เข้ามาปกคลุมบริเวณเมืองไทยของเรา
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือฝนก็จะเริ่มกลับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้
บริเวณตอนกลางหมอกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลมหนาวที่มีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับ
สีฟ้าจะสังเกตว่าหลังจากนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็จะค่อยเขยิบไปออกทะเลไปนะครับ
หลังจากนั้นต้องรออีกหนึ่งก้อนใหญ่ที่คาดการณ์ว่าจะส่งผลอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ

สังเกตว่าก่อนหน้านี้มีการเคลื่อนที่มาจนถึงบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยเขยิบขึ้นครับ
ยกตัวขึ้นแบบนี้ก็จะทำให้ฝุ่นละอองต่างหมอกต่างลอยตัวขึ้นด้วยนะครับ
หลังกลางสัปดาห์หมอกบริเวณตอนกลางประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ตามแนวระหว่างพื้นที่ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคกลางตรงนี้
หมอกก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับใครจะใช้รถใช้ถนนตอนเช้าๆกับตอนค่ำก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของอากาศหนาวเย็นนะครับจะสังเกตว่าวันสองวันที่ผ่านมาเรายังเจออากาศเย็นอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะค่อยอุ่นขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางจะเริ่มรู้สึกร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีเหลืองตรงนี้คืออากาศอุ่นขึ้นนะครับมีการปกคลุมเป็นวงกว้างโดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนส่วนบริเวณทางตอนเหนือนะครับอย่างเช่นพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายจะสังเกตว่าอุณหภูมิยังอยู่ที่เลข สิบต้นๆนะครับภาคอีสานก็